ดูจอมปลวกบ้างค่ะคุณชนะคุณผู้ชม
โผล่ตรงที่หลักกิโลเมตรค่ะ
มา มาให้เราดูมาให้เราคิดกัน อีกแล้ว ไหน อ๋อนี่ไง

เธอมาได้ตรงเวลาพอดียังก็รู้ใจ

แล้ว แล้วมายังไง เออ เอาดูดิ สว่างอารมณ์หนึ่งเก้า ทับพันห้า
ถูกบอกพี่กัดกันหน่อยละกันนะจอมปลวกรูปร่างแปลกคล้ายกับเจดีนี้นะคะ
ความสูงประมาณหนึ่งฟุตครึ่งตั้งอยู่บนหลักกิโลเมตรที่ห้า
ริมถนนทางหลวงชนบทอนสี่ศูนย์สามศูนย์สายทัพทันบ้านคอดยาง
ในพื้นที่ตำบลหนองกลางดงอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ครับ
เนี่ยชาวบ้านทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เอาไปดูกันสิไปดูกัน
เพื่อที่จะกราบไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อมีชาวบ้านเล่าให้ฟังด้วยนะว่าก่อนหน้านี้
เราก็เลยเห็นพวงมาลัยน้ำแดงแล้วก็ของเส้นไหว้ต่างเนี่ยวางอยู่ตรงนี้ด้วย
ส่วนงวดนี้วันนี้ค่ะชาวบ้านก็มาจุดทูปเสียงทายเพื่อขออีกเหมือนกัน
แล้ว คุณคะ ระหว่างนั้นมีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้น กันเยอะไงเนี่ย

เมื่อฝูงนกนับพันตัว บินวนอยู่บนท้องฟ้าแถวนั้นน่ะ เนี่ยคุณดู มันมายังไง อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ จะเกิดเหตุประหลาดอาเพศเพศภัยอะไรหรือเปล่า นี่ไงชาวบ้าน

นะคะแล้วพอจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะธูปเสี่ยงทายเนี่ยมันแตกออกมาเป็นสองซีกผ่าครึ่งเลยอะ มันจะมีเรื่องอะไรที่อาจจะไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยออกมาเป็นแบบเนี้ยแต่ยังดีดีนะที่มันแตกแบบท่อนที่ไม่ไม่บาดเจ็บเออ ไม่บาดเจ็บคือไม่กระ เฮ้ย อะ
ต้องตีความอีกน่าคิดน่าวิเคราะหารครึ่งไหมไม่รู้แล้วแต่จะคิดแบ่งแชร์กันก็ไม่ทราบแหละแล้วแต่ประสบการณ์ไปกดไลค์กดแชร์ก็ได้คุณผู้ชมแต่ยังไม่จบนะคุณชนะคุณผู้ชมมีเด็กคนหนึ่งใส่เสื้อยืดกีฬาซึ่งเสื้อยืดตัวนั้นมีเบอร์เบอร์ของเขาคือเบอร์๑๘แล้วมันไปตรงกั

แค่เล่าสู่กันฟังในแบบที่ชาวบ้านเนี่ยคิดวิเคราะห์